ต่อกันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะคุณแต้วนัทพรค่ะ
คือหลังหลายคนเห็นในรูปคุณแต้วผอมไหมคุณว่าผอมไหม?
ผอมมาก ผอมมากเดี๋ยวไปดูรูปกันสักหน่อยนี่ไง
เออนะคะแต่ผอมไม่แต่หน้ายังสวยอยู่แล้วคนก็บอกเอ้ยแต้วเนี่ยคลั่งผอมหรือเปล่า
เมาส์กันว่าอย่างนั้นนะคะจนคนรอบตัวรอบข้างอย่างหวานใจหนุ่มต้นอาจนะคะ
พระเอกในจออย่างเจมส์จิรายุนะต้องช่วยกันขุนให้เธอทานอาหารให้เยอะขึ้น
นางเอกสาวค่ะเคลียร์ว่าไม่ได้คลั่งผอมอย่างที่เขาเมาส์กันนะคะ
มันเป็นความตั้งใจของเราที่เราต้องการออกกำลังกายด้วย
ไม่อยากจะแบบพอคนทักว่าผอมแล้วก็กินเยอะให้แบบให้มันอ้วน
แต่ว่าอ้วนด้วยแบบคุณภาพที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องค่อยสร้างกล้ามเนื้อให้น้ำ
ให้น้ำหนักมันขึ้นมาจากกล้ามเนื้อมากกว่าที่จะเป็นไขมัน
ว่าเขาเห็นเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรารู้ตัวอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่แต้วรู้ตัวอยู่ว่าแต้วทำอะไร
แฮปปี้กับการออกกำลังกายได้ทานอาหารดี
จริงวันนั้นที่พี่ต้นสัมภาษณ์ แล้วก็มีคนบอกว่า
จริงต้นก็อ้วนไปนิดนึงเหมือนกันนะ
พี่ต้นแบบบอกให้เต้ยกินน้อยเต้ยก็ต้องบอกพี่ต้นกินน้อยเหมือนกัน
นะคะแฟนคลับก็เป็นห่วงก็เลยถามไปนะคะ แต่ว่าเขาแค่ผอมเขาไม่ได้ป่วยนะคะ ยืนยัน ใช่ค่ะ